คำถามที่คนจะตั้งตั้งคำถามคือว่า
และเงินรูปแบบใหม่ที่ที่เราบอกว่าไม่ใช้เงินรูปแบบเก่าเนี่ย
มูลค่ามันจะเหมือนกับเงินที่เป็นธนบัตร
เราจะสามารถ convert ข้ามไปข้ามมาได้หรือเปล่า

แต่ว่ามูลค่ามันเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งตลอดเวลาก็ได้หรือเปล่า
การให้เงินในรูปแบบของเงินโอนเนี่ยมีตัวคูณทางการคลังเนี่ยต่ำที่สุด
เพราะอะไรครับเพราะว่าผมเอาเงินไปให้ใครสักคนเนี่ย
ต้องบอกว่าที่ผ่านมานะคะ มีกระแสในเรื่องของเงินดิจิทัลเนี่ยพูดถึงกันหนักมากเลย
แล้วก็มีคำถามมากมายที่เกิดขึ้นในประเด็นนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อเองก็ตาม
เรื่องของเอาเงินจากไหนหรือแม้แต่เรื่องของเทคโนโลยีที่ใช้นะคะ
ก็มีคำถามมากมายที่เชื่อว่าทางรัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเขาก็ต้องตอบกับประชาชนแล้วค่ะ
แต่ในวันนี้ค่ะเราก็จะมาพูดคุยกันในถึงเรื่องของนโยบายด้านการคลังนะคะ
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนโยบายนี้เนี่ยที่ออกมาใช้เงินมูลค่ามากกว่า ห้าแสนล้านมหาศาล
มากระตุ้นเศรษฐกิจขนาดนี้เนี่ยได้คุ้มเสียยังไงนะคะ
วันนี้เราก็เลยมาพูดคุยกับทางดรพิพัฒน์เหลืองนฤมิตชัยนะคะ
ซึ่งขอเชิญพบกับดรพิพัฒน์ได้เลยค่ะ

ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดคุยกับในกับดรพิพัฒน์ในเรื่องของทางเรื่องการคลังกันบ้าง
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนาะ เรื่องเงินดิจิทัลมันก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เราได้นายกคนใหม่เนาะ อะ
แล้วคือนโยบายเนี้ยเป็นนโยบายที่ใช้เงินเนี่ยค่อนข้างมากในการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งนี้เลย
ถือว่าเป็นนโยบายนโยบายเรือธงของเพื่อไทยเขาเลยนะคะ
ถามดรนานิดนึงว่า คือที่ผ่านมามันมีกระแสในการวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันจะทำให้เกิดเงินเฟ้อ
ดรณัฐในฐานะนักนักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมองเรื่องนี้ยังไงคะ
ครับจริงๆต้องต้องออกตัวไว้ก่อนเลยนะครับว่าที่เราพูดคุยวันนี้นะครับ
มันจะ เป็นเวอร์ชันที่ถูกนำเสนอขึ้นมาในแง่ของคอนเซ็ปต์ ค่ะ
แต่ยังไม่รู้ว่าวิธีการนำมาใช้จริงๆเนี่ยนะครับมันจะเป็นยังไง
ทีนี้ถามว่า เวลามันมีการกระตุ้นออกมาขนาดใหญ่ๆนะครับมันจะทำให้เกิดเงินเฟ้อหรือไม่
ครับแต่ว่าจริงๆอันนี้ก็คือต้องต้องมองอย่างนี้ครับค่ะ
ประเด็นที่หนึ่งเนี่ยนะครับว่า ถ้าเรามองในแง่ของนโยบายการคลังเองเนี่ยนะครับ
ช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับเรามีการขาดดุลทางการการคลังเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ในช่วงมี โควิดเราออกพรกสองครั้งนะครั้งหนึ่งหนึ่งล้านล้านค่ะ ใช่
ครั้งหนึ่ง ห้าแสนล้านนะครับ เพราะฉะนั้นสเกลใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราเคยทำมาแล้วค่ะ
ครับ ทีนี้ถามว่าถ้าเราต้องทำเพิ่มอีกนะครับมันจะสร้างความเสี่ยงให้เกิดอืม
ภาวะเงินเฟ้อหรือไม่นะครับ อันนี้ถ้ามอง ในแง่ของหลักเศรษฐศาสตร์ ค่ะ
ก็จะต้องขึ้นอยู่กับสองสามปัจจัยปัจจัยที่หนึ่งก็คือ
คือมันสุดแล้วอะคือเศรษฐกิจมันไม่สามารถเพิ่มไปมากกว่านี้ได้แล้ว
หรือเอาความ ต้องการซื้อเนี่ยไปหาซื้อของที่มันมีค่อนข้างจำกัด อืม
ใช่ไหมครับ อันนี้นะครับมันก็อาจจะบอกได้ว่าในช่วงที่ผ่านมานะครับการฟื้นตัวเศรษฐกิจไทยเนี่ยช้ามาก ค่ะ
หลุมที่เราลงมามันลงมาลึกมากงั้นกลับขึ้นไปเนี่ยมันกลับไปช้ามาก
ไม่ต้องพูดถึงเทรนด์นะฮะเราอยู่ ต่ำกว่าเทรนด์เราอยู่ต่ำกว่าระดับที่เคยเกิดขึ้นปี สองพันสิบเก้า ด้วยครับ ค่ะ
แต่ทีเนี้ยนะครับปัญหาหรือว่าการคาดการณ์ของหลายๆฝ่ายโดยเฉพาะแบงก์ชาติที่แบงก์ชาติชอบมาพูดเนี่ยนะครับ
แบงก์ชาติก็บอกว่าเฮ้ยแต่ว่าเดี๋ยวไตรมาสสี่นักท่องเที่ยวจะมากันเพียบเลยนะ
ในภาวะ ปัจจุบันเนี่ยมีความจำเป็นหรือมีความเหมาะสมขนาดไหนนะครับ อืม
ให้ผมคิดเนี่ยนะผมเชื่อว่า ประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ย
อาจจะมีไม่เยอะนะครับ ก็คือต้องยอมรับนิดนึงว่าเอ่อเมืองไทยเนี่ย
เราไม่มีสัญญาณของแรงกดดันเงินเฟ้อจากฝั่งอุปสงค์เท่าไหร่เลยนะครับ
คือพูดง่ายๆเศรษฐกิจมันไม่ร้อนแรงอะ ถ้าเกิดเราอยู่ในภาวะเศรษฐกิจร้อนแรง
แล้วเราใส่เข้าอีกเยอะๆเนี่ยน่าน่ากังวลเหมือนถ้าเราไปดูทั้ง
วันนี้อยู่ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือมันไม่มีเงินเฟ้อนะครับ
Core inflation ก็คือเอาน้ำมันเอาอาหารออกเนี่ยก็อยู่ต่ำกว่า
เปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นแรงกดดันเงินเฟ้อเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ

พอไตรมาสสี่ที่บอกว่านักท่องเที่ยวจะกลับมาเนี่ย
มันจะดันเงินเฟ้อให้ขึ้นขนาดนั้นไหม ซึ่งผมก็เข้าใจว่าไม่น่า
นะครับงั้นเริ่มต้นเนี่ยข้อดีก็คือว่าจุดเริ่มต้นเราไม่ได้ยังไม่ได้มีปัญหาเงินเฟ้อนะครับ
แต่การที่จับยัดใส่ภายใน หก เดือนเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่อาจจะไปกระตุ้น
เพราะว่าเหมือนกับไปไล่ซื้อของที่มันดึงกลับขึ้นมาไม่ทันภายในหกเดือน
ยกเว้นว่า นโยบายเนี่ยซ้อมไว้เลยนะครับ
ให้ทุกคนไปเตรียมการผลิตเอาไว้
ตรงนั้นอาจจะช่วยลดผลกระทบได้
งั้นการที่ ใช้เวลากว่าจะใส่นโยบายเข้าไป
ก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยลดแรงกดดันเงิน

ผมเชื่อว่าอาจจะมีแรงกดดันเงินเฟ้อ
แต่น่าจะอยู่ใน อยู่ในโทน
อยู่ในขนาดที่ที่บริหารจัดการได้

เราไม่ได้มีภาวะเศรษฐกิจร้อนแรงอยู่ในปัจจุบัน
แต่ความเสี่ยงก็คือเรื่องของนักท่องเที่ยวที่จะกลับมานี่แหละ

เราจำจำเป็นจะต้องใหญ่จัดจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้หรือไม่ครับ
ก็คือเหมือนกับ วันนี้นะครับนโยบาย
ก็เหมือนกับเรามีสองขาเนาะ

ถ้าวันนี้อยู่ดีนโยบายการคลังไปเหยียบคันเร่งลงไปอีกแรงๆเนี่ยนะ
แล้วนะครับมันไปนำไปสู่ปัญหาเงินเฟ้ออย่างที่เมื่อกี้กังวลกัน
คือปริมาณเงิน ถูกจับยัดเข้าไปในระบบเยอะมากเนี่ยนะครับ ค่ะ
ผมเชื่อเลยว่า ฝั่งนโยบายการเงินเนี่ยก็ต้องแตะเบรกเบาๆเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือไอ้การที่ใส่เงินเข้าไปในระบบเยอะๆเนี่ย
ก็เป็นไปได้ว่าแบงก์ชาติก็อาจจะแอบดูดออก
เพื่อให้มีผลกระทบต่อเงินเฟ้อน้อย
อยเพราะฉะนั้นก็คือถึงมีปัญหาเงินเฟ้อ
ผมว่าแบงก์ชาติหรือว่าคนที่ดูแลเงินเฟ้อเนี่ยก็
ก็มีเครื่องมือที่จะคอยทยอยดูแล

เท้าหนึ่งเหยียบคันเร่งอีกเท้าหนึ่งเลียเบรกอะไรเงี้ยนะครับงั้น ก็ อืม
ก็อาจจะต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนด้วยนะว่า
ไอ้ผลกระทบมันคืออะไรแล้วเราจะบริหารจัดการยังไง
ไม่ให้มันเกิดปัญหา ที่ที่มาก จนเกินไปอืม
ค่ะ แล้วอย่างถ้าสมมติว่าเพื่อไทยเนี่ย
เขาต้องการที่จะแค่กระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นเนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องเป็นเงินดิจิทัลไหมคะ
เป็นเงินธรรมดาก็กระตุ้นได้เหมือนที่ผ่านมา
เราก็กระตุ้นเศรษฐกิจแบบนี้มาตั้งหลายครั้ง
ใช่ใช่ครับผมว่าคำว่าเงินดิจิตอลเนี่ย
มองดูจริงๆเนี่ยผมว่ามีความเสี่ยงด้วยซ้ำนะครับ
เพราะว่า เอ่อ เงินที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้นะครับ

วันนี้ถ้าเกิดเราดู เงินเนี่ยจริงๆอาจจะมองได้เป็นสักสักสองรูปแบบใหญ่ ค่ะ
ก็คือ เงินที่เป็น ธนบัตร เหรียญ ค่ะ อืม
ที่เรารับรู้ว่ามันนี่คือนี่คือเงินใช่ไหมครับ

ยกตัวอย่างเช่น อะไรเงินในบัญชีเงินฝากธนาคารเรา อืม
ใช่ไหม เงิน ค่ะ
ก็คือเรา ยกมือถือขึ้นมาแล้วเราเห็นตัวเลขอยู่ในนั้น ค่ะ

ก็คือเงินเงินที่อยู่ในระบบดิจิทัลกับเงินที่เป็นเงินรูปแบบปกติเนี่ย
คือถ้าเราเห็นตัวเลข หนึ่งพัน บาทในบัญชีเรา

เพราะฉะนั้นหรือ ว่าเรามีเงิน หนึ่งพัน บาทเราเอาไปฝากธนาคารอืม

โดยเฉพาะยิ่งถ้าเกิด สถานการณ์ระบบธนาคารพาณิชย์ไม่มีปัญหา
เงินบาทไม่ว่าจะในรูปแบบไหนนะครับไม่มีใครกังวลถูกไหมฮะค่ะ
ว่ามูลค่า มันจะเป็นหนึ่งบาทหรือไม่นะครับ ใช่
คำถามที่คนจะตั้งตั้งคำถามก็คือว่าแล้วเงินรูปแบบใหม่ที่ที่เราบอกว่าไม่ ใช้เงินรูปแบบเก่าเนี่ย ค่ะ
มูลค่ามันจะเหมือนกับเงินที่เป็นธนบัตรหรือเงินฝากบัญชีธนาคารไหม
เราจะ สามารถ convert ข้ามไปข้ามมาได้หรือเปล่า อืม
ถ้าเราไม่ สามารถ convert ข้ามไปข้ามมาได้เนี่ย ค่ะ
แสดงว่ามูลค่ามันเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่หนึ่งต่อหนึ่งตลอดเวลาก็ได้หรือเปล่า
ถ้าไม่มีใครตั้งโต๊ะ รับ ซื้อรับขายได้ตลอดเวลาเนี่ย ค่ะ
ถูกไหมฮะเช่นรัฐไม่ได้ บอกว่าเอ้ยมา convert เมื่อไหร่ก็ได้อืม
แต่ถ้าเราไปดู เงื่อนไขที่รัฐบาลบอกคือ ไม่ให้ convert เป็นเงินสด ค่ะ
ต้องซื้อ ภายในสิบกิโลแล้วต้องใช้ให้หมดภายในหกเดือน ใช่

ความ เสี่ยงสำคัญเวลาการการใช้นโยบายเงินรูปแบบใหม่ ค่ะ

รูปแบบใหม่ที่เขาจะถือเอาไว้แล้วก็ยินดีที่จะรับไหม

ผมได้เงินมาเนี่ยโอ้ผมโอ้ดีใจแน่นอนผมได้ตั้งหมื่น หนึ่งผมผมจะรีบไป ใช้เลย คำถามคือแล้วคนรับล่ะ อืมค่ะ
จะรับไหม ถูกไหมฮะ ถ้าสมมติ ใช่ อืม เขามีความ ไว้ใจในระบบหรือเปล่า

บอกว่าเฮ้ยไม่ได้คุณยังไงคุณก็ต้องรับ

ผมอาจจะบอกว่างั้นขอมาสองร้อย

ไม่เท่าใจเท่ากับระบบพร้อมเพย์

โดยที่ยังไม่ได้ถูก test ว่าเฮ้ย

ใช่ไหมฮะ แล้วก็จะจะเกิดปัญหาเติมอีกนิดนึงนะครับอืม

เนี่ยเงื่อนไขทั้งหมดที่ใส่เข้าไปเนี่ยผม

ก็คือ เร่งให้คนจับจ่ายใช้สอย

ใช่ไหมอย่างเช่น ใช้ภายใน สี่ กิโล ค่ะ
ต้องหมดภายในหกเดือนหรืออะไรต่างๆเนี่ย

คนแห่กันเอาโทเค็นมาจ่ายร้านนี้ก็รับโทเค็นกันกระจายเลย

ต้องไปซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อเส้น
แต่ปรากฏว่าเราไม่มีฟาร์มหมู เราไม่มี
ร้านขายเส้นเราไม่มี ร้านขายอุปกรณ์ ค่ะ

แต่ว่าร้านก๋วยเตี๋ยวรับไปแล้วทำไง
อืม ก็เป็นภาระ เขาอีกที่ มันต้องออก เงินสดเอง จะไปซื้อ ของก็ได้

ปรากฏว่าราคาของเหรียญเนี้ย

ที่ห้าสิบบาทหรือร้อย บาท ค่ะ

อ้าวแล้วงี้ คนรับขาดทุนหรือเปล่างั้นคนคนรับรู้อย่างนี้ ค่ะ

แต่ว่าอันนี้เป็นคำถามที่จะเกิดขึ้นนะครับเวลา ที่บอกว่าเงื่อนไขที่เห็นเท่าที่เห็น ค่ะ
ครับงั้นอาจจะต้องมีการปรับปรุงหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าข้อข้อข้อจำกัดหรือข้อเสียของการ กระตุ้น
โดยการใส่ เงินรูปแบบใหม่เข้าไปเนี่ยก็คือความ ศรัทธาของคน ค่ะ
ในความมั่นใจของคนที่จะ ทั้งใช้และรับ นะครับ หรือก็ถูกด้วยไอ้เงินรูปแบบใหม่ค่ะ อืม
เมื่อเทียบ กับรูปแบบเดิมๆ อันนี้ก็จะเป็นข้อข้อข้อจำกัดที่สำคัญ ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าบางที หนึ่ง บาทของเรา หนึ่ง บาทกรุงเทพกับ หนึ่ง บาทบนดอยเนี่ยมันก็ไม่เท่ากัน
เกิดอะไรขึ้น เมื่อเงินของเราไม่เท่ากันนะฮะ ค่ะ
ใช่ อะ จะเกิดอะไรขึ้นมันก็เป็นสิ่งที่ เอ่อ คุณผู้ชมแล้วก็ทางรัฐบาลเนาะ ต้องเอากลับไปคิดถึงปัญหานี้กันต่อ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะพูดกันได้ณข้อมูลที่เรามี
มาที่นโยบายเรื่องของอการคลังบ้างนะคะ
คือพูดถึงแหล่งที่มาของเงินที่เพื่อไทยจะเอาไปใช้อะค่ะ ดร.ณ
ตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามีแหล่งที่มามาทั้งหมดเนี่ย เอ่อ
แหล่งที่เขาจะหามาแต่ก็ยังไม่ได้ชัดเจนว่ามันจะหาเงินเหล่านี้
มายังไงกันแน่มีแค่เรื่องของ การบริหารจัดการใดๆของเขาแหละที่จะเอามา
แต่พอคราวเนี้ย ถ้าถามถึงสถานะทางการคลังของไทยตอนนี้เนี่ย
มันเอื้อที่จะให้เราเนี่ยทำแบบนั้นไหม
คุณระดาลองเล่าไหมครับสี่สี่แหล่งคืออะไรบ้างนะครับ
ค่ะ สี่แหล่งตอนนี้ใช่ไหมคะ สี่แหล่งตอนนี้เนี่ยที่เขาระบุที่มาเนี่ย
ก็คือจะมีจากรายรับจากภาษีของรัฐบาลในปี หกเจ็ด นะคะ
ซึ่งก็จะคิดว่าเขาก็จะเก็บเพิ่มมาได้ประมาณ สองจุดหก แสนล้านบาท
แล้วก็แหล่งที่สองเนี่ยก็คือจัดเก็บภาษีที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นจากนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอีก หนึ่งแสนล้านบาท
แล้วก็การบริหารเป็นแหล่งที่สามนะคะ การบริหารจัดการงบประมาณอีก หนึ่งจุดหนึ่ง แสนล้านบาท
แล้วก็แหล่งที่สี่เนี่ยก็คือบริหารงบประมาณสวัสดิการที่ซ้ำซ้อนประมาณ เก้าหมื่น ล้านบาท
ซึ่งจะมี สี่ แหล่ง แต่ว่าก็คือส่วนใหญ่จะเป็นการบริหารจัดการงบประมาณที่เขาอัปเดตมา
ครับก็หลักๆก็เมื่อกี้ถ้าเกิดผมฟังผมจะได้ยินสอง สอง สองอันใหญ่ๆใช่ไหมครับก็คือ ค่ะ
ปรับปรับลดงบประมาณไม่ว่าจะเป็นมามามาจากแหล่งไหนนะครับ
แล้วก็รายได้ที่เชื่อว่าจะได้เพิ่มจากการทำนโยบายนี้

ค่ะ ว่าพอใส่นโยบายนี้ไปแล้วเศรษฐกิจจะโต
มันก็จะสามารถเก็บ ภาษีได้เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับ
อืม ทีเนี้ยผมจะมาไล่ให้ฟังนิดนึงว่า

เพื่อที่จะให้เรามีเนี่ยวินัยทางการคลัง
คือไม่ให้เรา กู้ยืมเงินเกินตัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ อืม
ผมจะยกทั้งหมดสามเรื่องใหญ่ๆนะครับ
เรื่องแรกข้อจำกัดเรื่องแรกเนี่ยก็คือค่ะ

ซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนเคยได้ยินกันแล้วนะครับว่า
กรอบเนี่ยคือไม่ให้เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์

กรอบเนี่ยเคยอยู่ หกสิบ มาที่นี่เราอยู่ สี่สิบอืม
พอเจอโควิดเนี่ยเรากู้นู่นกู้นี่รายได้หายเนี่ยนะครับ
หนี้มันขึ้นมา หกสิบเอ็ด เราก็ยกกรอบหนีไป เจ็ดสิบ

ถามว่ามี room ไหมตรงนี้ยังพอมี room ทำอะไรได้ค่ะอื
แต่ว่าก็ต้องมองไปนะว่าในอนาคตเนี่ยภาระทางการคลังก็อาจจะเพิ่มขึ้น
ตามเรื่องโครงสร้างประชากรเรื่องเศรษฐกิจที่มันโตช้าเรื่องดอกเบี้ยที่มันสูงขึ้น
กรอบที่สองเนี่ยนะครับก็คือ กรอบพรบหนี้สาธารณะเหมือนกันนะครับ
ที่บอกว่า ไม่ให้กู้เพื่อชดเชยการขาดดุลงบประมาณเนี่ยเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ งบประมาณรายจ่ายประจำปีค่ะ อืม
ประเด็น ปัญหาก็คือว่างบประมาณของเราเนี่ยนะครับ ค่ะ
ในปีงบประมาณหน้าเนี่ยที่รัฐบาลที่แล้วได้อนุมัติไปแล้วเนี่ยนะครับ
แปลว่าอะไรแปลว่ารัฐบาลใหม่มาถึงเนี่ย
ถ้าเกิดจะไปดูงบประมาณที่ระบุเอาไว้แล้ว แล้วอยากเพิ่มการขาดดุลนะครับ
ก็เพิ่มได้แค่จาก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่ง นะครับ อืม

กรอบที่รัฐบาลจะต้องทำงานด้วยเนี่ยนะครับ
ก็คือกรอบที่จะขาดดุลได้ไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ครึ่งแค่นั้น
ก็แปลว่าถ้าเกิดจะตัดอะไรออกไปหรือว่าจะเอา ก้อนใหญ่
ไม่สามารถขาดดุลได้เยอะขนาดนั้นนะครับ
งั้นไอ้สองก้อนที่เมื่อกี้ ทางพรรคพูดถึงว่า
จะได้มาโดยการบริหารจัดการการใช้จ่าย
ซึ่งก็คงไม่ถึง สามแสน แน่นะครับ

เงินที่ใส่เข้าไปหนึ่งบาทเนี่ยจริงๆแล้วมันจะโตได้ สักกี่กี่เท่าอืม
นะฮะแล้วโตได้ กี่เท่าแล้วภาษีจะเพิ่มขึ้นมาได้ขนาดที่เพียงพอจะชดเชยตัวมันเองหรือไม่ ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งอันนี้ก็ก็คงต้องถกเถียงกันแต่ผมว่าค่อนข้างค่อนข้างยากมาก อืม
เพราะฉะนั้นก็ก็คือมีมีรูมให้ให้บริหารจัดการได้แต่ก็อาจจะมีค่อนข้างจำกัด
นะครับอาจจะไม่สามารถใส่ได้ในปีงบประมาณเดียวอาจจะต้องแตกเป็นสองปีงบประมาณไหม
หรือให้ทีละ ห้าพัน แล้วไปเอาอีก ห้าพัน ในปีงบประมาณหน้าหรือไม่ค่ะ
อันนี้ก็อาจจะเป็น room ที่ต้องบริหารจัดการภายใต้ภายใต้ข้อจำกัดข้อที่สอง
ข้อจำกัดข้อที่สามเนี่ยก็คือ อาจจะมีคนมีไอเดียบอกว่า
เอ๊ะอย่างนั้นไปให้แบงก์รัฐออกให้ก่อนได้ไหมเหมือนแบบจำนำ ข้าวหรืออะไรเงี้ยครับเนี่ย อืม
กรอบวินัยการเงินการคลังเนี่ยนะครับก็มีกำหนดไว้เหมือนกันว่า
ตัวเลขนะครับที่เป็นภาระของรัฐนะครับที่รัฐเนี่ยให้หน่วยงานรัฐออกไปก่อน
เช่นธนาคารรัฐใช้ไปก่อนเดี๋ยวรัฐบาลตั้งงบประมาณชดเชยทีหลังเนี่ย
ไม่ให้เกิน สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณรายจ่ายประจำปี
ยอดก็คือประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราไป ดูรายงานล่าสุดเนี่ย อืม
ยอดนี้มันอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์หก ล้านล้านอะไรเงี้ยไปแล้ว ค่ะ
กรอบต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างตึงตัวอยู่พอสมควร
ในการที่จะจับยัดสามล้านล้านในเวลาเดียวเข้ามา
นะครับงั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดที่สำคัญที่ รัฐบาลเนี่ยคงจะต้องหาวิธี
ในระดับหนึ่งว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมที่อย่าเพิ่งใส่ไปงบประมาณ
ตั้งไป งบประมาณในอนาคตจะได้ไม่ต้องจ่ายในปีงบประมาณนี้ ค่ะ
ไปจ่ายในปีงบประมาณถัดไปหรืออะไรเงี้ยนะครับ
แต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก็ก็ต้องบอกว่าที่มาของเงินเนี่ยก็ค่อนข้างไทท์พอสมควร
และการที่บอกว่า จะบริหารจัดการจากการตัดงบประมาณอื่น ค่ะ
หรือจากรายได้โดยที่ไม่ได้มีมาตรการรายได้เช่นขึ้นภาษีเลย
ผมคิดว่าก็ค่อนข้างตึงอยู่พอสมควร
ก็ต้องก็ต้องลองดูว่ารัฐบาลจะจะหาวิธียังไงที่จะจับก้อนนี้ใส่เข้าไปให้ได้
ค่ะ พอคราวนี้ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของสิ่งที่ประชาชนจะได้จากนโยบายนี้บ้าง
แน่นอนแหละว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทได้อยู่แล้ว ทุกคนก็คือ สิบหก ปีขึ้นไปนี่ได้หมด
ตามใครที่มีเลขบัตรประชาชนคือได้หมดนะคะ ตามที่เขาตามที่ข้อมูลที่เขาบอกมา
แต่พอคราวนี้ค่ะ นโยบายเนี้ยเราทุ่มเทกันไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็อัดฉีดเงินมหาศาลมากเลยค่ะ
ถ้าเกิดจะถามดร.ณว่า คือนอกจากเงิน หนึ่งหมื่น บาทแล้วเนี่ย
ที่ประชาชนได้มาใช้จ่ายในระยะเวลาอันจำกัดที่มีอยู่หกเดือนเนี่ย
เขาได้อะไรอีกบ้างจากนโยบายนี้ เอ่อจ
แน่นอน ได้เงิน หนึ่งหมื่น บาท โอเค อาจจะได้เงินในการใช้
ถ้าเกิดเอาไปทำ โครงสร้างพื้นฐาน ดิจิทัลนะครับ
ค่ะ ก็ต้องตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เหมาะจะเอาเงินขนาดนี้เข้าไปใส่ไหมใช่ไหมฮะอย่างเช่นอืม
อยู่ดีเอาระบบที่จะจับคนห้าสิบกว่าล้านคนไปอยู่เนี่ยผมว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่อยู่พอสมควรค่ะ
ครับแต่อาจจะพัฒนากลายเป็นโครงสร้างพื้นฐานในอนาคตก็ได้นะครับแต่ก็มีความเสี่ยง พอสมควร อ่า
หรือเราควรจะเอาไป ใช้อย่างอื่นหรือไม่ใช่ไหมครับเพราะมันก็มีคำถามเหมือนกันว่าค่ะ ค่ะ
มันเป็นความจำเป็นต้องใช้เงินในเรื่องของการลงทุน
เพื่อจะสร้างขีดความสามารถของประเทศของประชาชนของ เอ่อ เศรษฐกิจไทยด้วยหรือเปล่า
ซึ่งโอเคอาจจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้การบริโภคเพิ่มเติม
ต้องต้องเป็นการขาดดุลด้วยนะครับ ถ้าเกิดไม่ใช่ขาดดุล เนี่ย ก็อาจจะทำให้ไปหักลบกบหนี้อะไรกันไปนะครับ อืม
แต่ว่ามันก็มีการศึกษานะครับว่าเวลาเราใส่เงินเข้าไปร้อยบาทแล้วให้เงินผ่านการ
ตรงนี้ต้องใช้คำว่าเงินโอนนะครับ คือเงินให้ นะครับคือเวลารัฐใช้เงินเนี่ยมันใช้ได้สามรูปแบบค่ะ
เพราะมันเป็นการ เอาเงินไปให้เขาเฉยๆยังไม่มีกิจกรรมทาง เศรษฐกิจเกิดขึ้น ค่ะ ใช่
อันที่สองก็คือเงินที่รัฐใช้ ก็คือเช่นไปตั้งโครงการจ้างคนจ้างงานอะไรต่างๆอืม
กับอันที่ สามคือเงินที่รัฐลงทุนนะครับก็คือไปสร้างสะพานสร้างถนนสร้างอะไรต่างๆเนี่ย ค่ะ
มีการศึกษาค้นพบว่าการให้เงินในรูปแบบของเงินโอนเนี่ยนะครับ มีตัวคูณทางการคลังเนี่ยต่ำที่สุด
นะครับถูกไหมครับ ลองนึกภาพนะครับว่าสมมติผมใช้ตังค์อยู่แล้วเดือนละหมื่นบาทอืม

เพราะปกติ ผมก็กินหมื่นหนึ่งอยู่แล้ว แต่พอผมรับมาเนี่ยผมใช้เพิ่มอีกอืมค่ะ
นั่นก็คือประเด็นที่หนึ่งก็คืองั้นตัวคุณทางการคลังเนี่ยมันก็จะถูกปรับลดลงมาตาม
ตรงนี้ต้องใช้คำว่าถามว่าอีก ห้าพัน ไปไหน
อีก ห้าพัน กลายเป็นเงินออมของผมถูกไหมฮะ เพราะเดิมผมใช้เดือนละหมื่น อืม
หมื่น หมายความ ว่าอีก ห้าพัน เนี่ยมันคือเงินออมที่มันหายไปจากระบบ อ่า
ประเด็นที่สองคือว่า สมมติผมได้เงินมันอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับอืม

ถ้าเกิดผมกินก๋วยเตี๋ยวแถวบ้านอะไรก็ดี
แต่ถ้าเกิดผมไปซื้อโทรศัพท์

ค่ะ ไอ้เงิน หนึ่งหมื่น บาทถูกใช้จริงนะครับ
ประเด็นที่ สามเนี่ยนะครับก็อาจจะเป็นการขอยืมอนาคตเงินในอนาคตมาใช้ ใช่

ไปเหมา แชมพูสบู่ยาสีฟันมาเก็บไว้ที่บ้าน อืม

แต่พอหลังจากนั้นอีกหกเดือน
ผมไม่ต้องซื้อสบู่ยาสีฟันเลย
ก็เป็นการยืมเงินมาใช้ในอนาคตอืม
และจะจ่ายคืนไปในอนาคต
วันที่ผมควรจะซื้อสบู่แล้วผมไม่ได้ซื้อ

คือยอด ขายเนี่ยอาจจะขึ้นยอดขายจะขึ้นร้อยจริงนะฮะ ค่ะ ค่ะ
เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นการตั้งคำถามเหมือนกันว่า
แล้วอย่างนั้นมันคุ้มที่สุดหรือเปล่า
หรือได้ เงินเมาส์ขนาดเนี้ย น่าจะเอาไปใช้กับ ค่ะ

การปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า
แต่อันเนี้ยทั้งหมดทั้งปวงที่เล่าให้มาเล่าให้ฟัง

ซึ่งไอการที่บอกว่าเออจะเน้นอันนี้ก่อน
ถ้า อ่า คำถามสุดท้ายค่ะ ดร.ณ ถ้าเกิดว่าให้เสนอแนะเนี่ย
โดยที่จะไม่ทำร้ายนโยบายทางด้านการคลัง

เนี่ย คือมีข้อเสนอแนะไหมคะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาควรที่จะทำยังไง เอ่อ
คือจริงๆผมคิดว่ากรอบทางการคลังเน
มีไว้เพื่อตีให้เราอยู่ในกรอบ
ใช่ไหมฮะแล้วทำให้เรามี วินัยทางการเงินวินัยทางการคลังนะครับงั้น ค่ะ
อะไรก็ตามที่เราทำอยู่ภายใต้กรอบเนี่ยนะครับก็เป็นการจำกัดตัวเองแหละ
อย่างที่เมื่อกี้คุยเลย ถ้าอยากจะใช้นโยบายจริงนี้จริงๆเนี่ยผมก็

ทำให้คนเนี่ยเข้มแข็งกลับมายืนขึ้นได้ก่อนนะครับ
ก็ต้องทำภายใต้กรอบของการคลังนะ
เช่น กรอบบอกว่าให้ขาดดุลได้ สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ก็ต้องไปเลือกมาว่าอะแล้วอะไรที่มีความสำคัญน้อยกว่า
เราจะจับเงินห้าแสนล้านใส่เข้าไป
เราต้องไปหา rule มาสิว่าอะไรที่มันไม่สำคัญเท่า

เดี๋ยว ค่ะ เราอาจจะลดงบ บางส่วนที่ไม่ จำเป็น อะ ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง

อะไร ที่เราคิดว่ามีสำคัญน้อยกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นการบริหารจัดการ ค่ะ
นโยบายถ้านี่นี่คือสิ่งที่อยากจะทำจริงๆทำได้
นะครับประเด็น ที่สองเนี่ยผมอาจจะกังวลนิดนึงว่า ค่ะ
งั้นจริงๆเนี่ยเรามี โครงสร้างพื้นฐานที่มันทำได้อยู่แล้วนะครับ ค่ะ
ยกตัวอย่างง่ายๆ คือเป๋าตังนะฮะ ใช่
เป๋าตังเนี่ยก็เป็นโครงสร้างที่โอ้โห
ตอนนั้นก็มีคนวิจารณ์นะครับว่าอยู่ดีโห
แต่ว่า สุดท้ายก็ไปได้เราเรา สามารถเอาคนสี่สิบล้าน อืมก็ ไปได้ดีด้วย
และ จำได้ไหมครับตอนที่เรามีเราเที่ยวด้วยกันเนี่ย ค่ะ
แล้วบอกว่า ให้ไปใช้ที่โรงแรมที่ไม่ใช่จังหวัดของที่มีภูมิลำเนาอยู่อืม ค่ะ
มือ ถือ ได้ Programmable Money ไงมันทำได้ ถูกไหม
จริงๆอะแอปเป๋าตังทำได้อยู่แล้ว
คือ อะ ยังไม่ใช้ตอนนี้แต่ถ้าจะเอาเงินสดวันนี้เลยคิดกี่บาท ค่ะ ใช่
ซึ่งอันนั้นเนี่ยก็ก็จะถูกตั้งคำถามเยอะพอสมควร
งั้นถ้าเกิดอยากจะถามว่าทำได้เนี่ยผมคิดว่าภายใต้กรอบเลยครับ
ใส่ไม่ ได้ก็ต้องไปตัดลดงบประมาณหรือขึ้นภาษีหรือทำอะไรสักอย่างนะครับอืม
แล้วก็ลองดูว่าไอ้โครงสร้างพื้นฐานปัจจุบันที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าบอกว่าโอ้คิดแล้วจำเป็นก็อาจจะต้อง พิจารณาความเสี่ยงด้านอื่นๆอืม
หรือว่ามันถ้ามันเจอปัญหาแบบนั้นเราจะเราจะจัดการกับมันยังไง